ส่วนวงการมอเตอร์สปอร์ตก็กระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
เช่นเดียวกันกับสนามที่สองที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่บุรีรำ
ก็เลื่อนออกไปก่อนด้วยค่ะ
วิกฤตการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลก
ที่จะแข่งขันกัน หกถึงแปด มีนาคมนี้แล้ว
มาจากว่ารัฐบาลกาต้าได้ประกาศมาตรการคุมเข้ม
ไม่ให้ชาวอิตาเลียนแล้วก็ญี่ปุ่นเดินทางเข้าประเทศ
จากสองประเทศที่ว่านี้ค่ะ
และในตอนนี้สถานการณ์ของกาต้านะคะ
ก็มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า แล้ว หนึ่งศพด้วยกันค่ะ
ขณะที่สนามที่สองที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะคะ
วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ได้สรุปก็คือจะประกาศเรื่องการแข่งขันออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ